เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้มีเรื่องจะพูดคุยกับคุณผู้ชมหน่อย

ส่งไลน์มาทำไมมันไม่ขึ้น

เป็นปัญหาเทคนิคเล็กน้อย ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่ ใช่ เทคนิค
กำลังซ่อมอยู่เอาเป็นว่าเราคุยกันผ่านกระแสจิตนะคะคุณผู้ชม
จะบ้าเหรอไม่ได้คุณผู้ชมส่งมาดิฉันจะอ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ใช่แบบนั้นน้องใบตองโอ้คุณก็สายมูเกินไป
เข้าไปพูดคุยกันในนั้นแล้วกันเนาะวันนี้คุณฝันเห็นอะไรก็ไปบอกเรากันได้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าคุณฝันเห็นอะไรแล้วเราจะทำตาม
ไปพูดคุยอ่านข้อความแล้วก็คุยกับคุณผู้ชม

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม บอกว่านี่ไม่ได้สดใช่ไหมคุณส่งมาเรา ส่งกลับไป
ทำไมไลน์ไม่ขึ้นเนี่ยเจ็บไหม
อย่าหยิกแรงเนื้อยุ่ยอยู่ช่วงนี้เนื้อยุ่ยเป็นเนื้อตุ๋นเลย
ส่งมาเลยวันนี้เราพูดคุยกันสดนะคะ

แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเรารวบรวมเรื่องราวเด็ดมาฝากคุณผู้ชม
คือเรื่องของการที่จะไปขออะไรที่มันเป็นเลขเด็ดอย่างนี้
หรือไปขอโชคขอลาบส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยจะไปขอกับอะไรรู้ไหม

เพราะฉะนั้นเราเลยรวบรวมมาเลย
คือในช่วงเดือนที่ผ่านมากันยายน
เรานำเสนอเรื่องราวของต้นตะเคียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาหลายต่อหลายที่
วันนี้ก็เลยรวบรวมสามอันดับต้นตะเคียนยอดฮิต
ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดมาฝากคุณผู้ชมมีที่ไหนบ้าง

อันดับที่สามนะคะต้องยกให้กับต้นตะเคียนร้อยปีที่จังหวัดกระบี่เลย
ที่ที่เห็นกันอยู่นี่แหละค่ะคือเรือไม้ตะเคียนโบราณ
เป็นเรือแบบขุดจากไม้ตะเคียนทั้งต้นเลยนะคะ
ความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร ช่วงกลางลำเรือกว้าง หกสิบ เซนติเมตร
ถูกพบอยู่ที่คลองพันโตนตำบลปลายพระยา
อำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านแล้วก็พระในวัดเขานำมาถวาย
เอามาไว้ภายในสาลาตรงลานวัดที่วัดนทีมุขารามหรือว่าวัดปากน้ำ
ก็เลยมีการจุดทูบไหว้นะคะเนื่องจากว่าเชื่อว่าเรือลำดังกล่าวเนี่ย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่โดยจากการตรวจสอบของกรมการอนุรักษ์
สิ่งแวดล้อมและศิลปกรรมท้องถิ่นในเบื้องต้น
คาดว่าเรือตะเคียนต้นนี้น่าจะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว

แต่ยังมีความแบบสมบูรณ์อยู่เลยคุณผู้ชม

เพราะจริงแล้วคุณรู้ไหมว่ากว่าจะนำเรือขุดขึ้นมาไว้ที่วัดนี้ได้
มันมีเรื่องเล่าจากความเชื่อของชาวบ้านด้วย

เขาเล่ากันว่าประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา
มีชาวบ้านพบเรือดังกล่าวนี้นะคะ
โผล่อยู่เพียงครึ่งลำริมตลิ่ง
แต่ตัวเองก็ไม่ได้บอกใครเก็บเอาไว้เพราะคิดว่าจะเอาเรือไว้ใช้เองแล้วกัน
แต่ต่อมาลูกหลานหลายคนในบ้านเนี่ยฝัน ฝันว่ามีหญิงสาวนุ่งชุดขาวมาบอกว่า ให้เอาเรือขึ้นจากน้ำ ว่า อืม
แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้ไปเอาเรือขึ้นมา

ปวดเข่าเรื้อรังนานเป็นปี

ก็เลยไปบนบานตรงจุดที่พบเรือว่า
ถ้าหายเจ็บเข่าจะเอาเรือขึ้นไปไว้ที่วัด
หลังจากนั้นคุณ หายเลย
โอ้โหอาการปวดเข่าหายเลย

เพราะว่าขุดทิ้งไว้นานจัดไม่ใช่ขุดขึ้นมาแล้วอาการปวดเข่าก็หาย
พออาการปวดเข่าหายเสร็จก็เลยบอกให้ชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นมา

เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชา
เพราะว่าเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และก็โชคลาภนั่นเอง
สรุปว่าหายสองอย่างคืออาการปวดเข่าหาย

เพราะว่าให้ชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นมาไว้ที่วัด

ตอนนี้ก็ใครที่อยากจะไปกราบไหว้ก็ไปกันได้

เดี๋ยวพาไปดูอันดับที่สองอยู่แถวอีสาน

นี่เลยต้นตะเคียนทองอายุสี่ร้อยปี
ต้นนี้ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจาก

เห็นจากสีแล้วก็รู้แล้วครับมากันเยอะจริง
อยู่ที่ตำบลน้ำเที่ยงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
โอ้โหบอกเลยว่าชาวบ้านแห่มากราบไห้กันเยอะ
ถูปงถูแป้งเพียบ

เพราะว่าต้นตะเคียนขาวไปหมดแล้ว

เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทางเจ้าอาวาส
วัดเนี่ยนะครับก็เพิ่งให้ผู้รับเหมาเนี่ยเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนทองอายุ สี่ร้อย ปีน้ำหนัก สี่ ตันด้วยรถเทรลเลอร์
รถบรรทุกนี่แหละเพื่อนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่ลานวัด
โดยหมอทรงนะลักษณะคงคล้ายกับร่างทรงนะ
ประจำหมู่บ้านเลยเขาบอกว่าต้นตะเคียนทองต้นนี้เนี่ยมีเจ้าแม่ลำดวนหอมหวนมาอาศัยสิงสถิตอยู่
บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่สายตัวเลขล่ะครับก็เลยมานำเลขวันที่เคลื่อนย้ายเนี่ยนะ
ไปเสี่ยงโชคในงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าออกสองหกอะ

เขาบอกว่าถูกโอ้เรียกว่าเป็นแถวระนาวถูกกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว
แล้วก็ต้นตะเคียนต้นนี้ยังให้เลขเด็ดกับเจ้าของร้านขายยาด้วยการให้โชค
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว จำนวน สิบสอง ล้านบาท โอ้โหเขาบอกว่าขลังจริงอะไรจริงนะ
เออก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแบบนี้ติดตามกันโอ้โหอยู่ที่มุกดาหารแถวอีสาน
เป็นตะเคียนทางภาคอีสานก็มีมีหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ

อันดับที่๑ค่ะยกให้กับต้นตะเคียนที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
นี่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลทุ่งสโตกอำเภอสรรป่าตองนะคะ
โดยเจ้าพ่อตะเคียนทองของวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นที่เดียวในภาคเหนือ
ที่เป็นตะเคียนเจ้าพ่อปกติแล้วเนี่ยเป็นตะเคียนเจ้าแม่
แต่ที่นี่เป็นตะเคียนเจ้าพ่อใช่ชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะขุดพบเจ้าพ่อตะเคียนทองต้นนี้ ฝันชาวบ้านเขาฝันว่า ฝันว่า
มีตะเคียนอยู่ใกล้ลำน้ำแม่ขานฝันหลายคนด้วยนะ
ว่าจะมีการขุดเจ้าแม่เจ้าพ่อตะเคียนทองขึ้นมาจากลำแม่น้ำขานถึงสี่ต้น
แล้วก็มีคนขุดขึ้นมาแล้วสี่ต้นเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าพ่อจะขอขึ้นจากน้ำบ้างแล้ว อ๋อได้คิวเจ้าพ่อแล้ว
ถูกต้องชาวบ้านก็เลยไปบอกทหารให้ช่วยกันมานำขึ้นจากน้ำที
ชาวบ้านเขาก็รวมตัวกันนะไปดูแถวลำน้ำและแน่นอนว่า
ตะลึงเลยตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงเลยค่ะคุณ

จริงเพราะว่ามันตรงกับความฝันมากแล้วเขาไม่ได้ฝันกันแค่คนเดียว
เข้าฝันกันหลายคนนะคะแล้วก็ต้นนี้เนี่ยเป็นตะเคียนยักษ์ที่ฝังทรายลงในลำแม่น้ำแม่น้ำขาน
คือมันค่อนข้างจะลึกนิดนึงแต่ว่ามันตรงกับที่ฝันเลย
สำหรับเจ้าพ่อตะเคียนยักษ์นี้มีความยาวยี่สิบเก้าเมตรมีขนาดเกือบสามคนโอบ
วัดรอบลำต้นได้สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
พออันเชิญขึ้นจากน้ำได้นะคะก็นำมาเก็บไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้

ชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนที่ขุดพบต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่สังเกตไหมว่าทำไมไม่มีสีขาวเลย

เนื่องจากว่าที่ขุดพบเนี่ยคือเจ้าพ่อตะเคียนทอง
บอกว่าเจ้าพ่อเนี่ยไม่ชอบทาแป้ง
โอ้ปะโถ เจ้าแม่เนี่ยชอบเสริมสวยแต่เจ้าพ่อเนี่ยไม่นิยม ใช้แป้งโรย
เพราะเขาบอกว่ามีชาวบ้านเคยเอาแป้งมาโรยไว้นะคุณ

แต่หากใครอยากจะขอโชคขอลาบขอลาบกับเจ้าพ่อตะเคียนทองก็

ว่าเจ้าพ่อไม่ชอบแต่งหน้าทาแป้ง
แต่ถ้าเป็นเจ้าแม่เนี่ยเจ้าแม่เขาจะชอบแบบคนแก้บนด้วยเครื่องสำอาง

ว่ากันไปต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้รวบรวมมาฝากเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ละท้องถิ่นแต่ละที่ว่าเขาเชื่อกันยังไงบ้าง
ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมเชื่อผมได้

เรื่องอาหารการกินไม่พลาดอยู่แล้ว

ของโคนนี่ของดีอร่อยเยอะแยะกะปิของโคนนี่ขึ้นชื่อ

อย่างเด็ดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินกัน

แต่จะพาไปในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยในวันนี้

ของโคนจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
คนที่มาท่องเที่ยวจะได้เห็นวิถีชีวิต
ชาวประมงแบบพื้นบ้านอีกด้วย
ส่วนเมนูเด็ดที่ผมจะพาไปตลอดกินในวันนี้

ว่าเด็ดไม่เป็นสองรองใครแน่นอน

เป็นร้านอาหารชื่อดังแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่
แห่งย่านคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม

เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาความอร่อยกันในร้าน

อยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูในร้านก่อนครับ

ผมอยู่ในร้านครัวตาหนุ่ยแล้วนะ
แล้วก็เดินตามหาทั่วร้านเลย
เดินหาจนทั่วไม่เจอตาหนุ่ยสักที

เดินหาไม่เจอพี่รู้จักไหมตาหนุ่ยอยู่ไหน?
รู้จักตาหนุ่ยตัวเป็นๆนั่งอยู่นี่เลยแหละ
เนี่ยตาหนุ่ยเหรอ อ้าวแล้วข้างๆคุณอะ ครับผม

ก็สองคนก็รวมเป็นตาหนุ่ยครับผม
พี่ตาครับช่วยเล่าที่มาที่ไปของร้านหน่อย

ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปี
ไตล์อาหารของเราเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นอาหารแบบ
ซีฟู้ดพื้นบ้านรสชาติของเรา

จัดจ้านค่ะ ใช่ค่ะ รสชาติจัดจ้านนะ

แถวนี้เนี่ยเป็นผักที่มันปลอดสารอยู่แล้ว
ใช่ครับผมไม่มีปุ๋ยไม่มียาแม้แต่นิดเดียว
วัตถุดิบตัวปลาเองตัวกุ้ง

เลือกอาทิตย์สดมาใช้เป็นปลาใหม่ทุกวัน
ว่ากันแต่ละเมนูเลยดีกว่านะครับ

แล้วเวลาเราผัดเราก็ต้องผัดปลาดุกสด
พี่หนุ่ยเห็นบอกว่าเมนูนี้ก็พี่ก็แนะนำ
ปลาทอดยำงาเป็นปลากระพง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเป็นเนื้อปลาหมอเทศ
ก็อร่อยอย่างตะไคร้กับหัวหอมเนี่ยจะซอยละเอียดมาก

ทุกคนประทานแล้วเออน่า ทานนิ่มอืม

มีความเผ็ดหวานมันกลมกล่อม
ทั้ง๓เมนูที่เหลืออยู่ที่เรายังไม่ได้พูดถึง
มันมาจากชะคามล้วนเลย

แล้วเป็นส้มตำที่ใส่ใบชะคามลงไปด้วย

ปลาหมึกทอดกระเทียมพร้อมด้วยผักชะคาม

อันนั้นเป็นชะคามยำน้ำพริกเผา
ถ้าใส่หอยแคงก็ได้ใส่เนื้อปูก็ได้อร่อย
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยู่ในตำนานของร้านนี้

เดี๋ยวจะได้ลองทานกันดูนะครับ ได้เลยครับผม
ม อืม ร

แล้วก็มีนี่เม็ดกลมเม็ดกลมนี่เป็น

เขาซอยเล็กจริงจนสามารถเคี้ยวเข้าไปได้

เวลาเปิดของเรานะคะ เก้านาฬิกา

วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินทั่วถิ่นไทย
คุณพี่หนุ่ยครับ ขอบคุณพี่ตาครับ

ตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทยนะครับ
อาทิตย์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อย
ไปทานกันที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ
จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ตลอดข่าว